เมื่อวานนี้คุณชูวิทย์ออกมาเล่านิทาน

ยังไม่ตอบคำถามยังไม่พร้อมจะตอบคำถาม
ปรากฏคุณชูวิทย์เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย
เขาโพสต์เฟซบุ๊คถึงเครือข่ายพนันออนไลน์ ค่ะ
เล่านิยายนิทานเนี่ยแหละ
หนุ่มเศรษฐีเก๊กับดาราแสนสวย
หน้าฉากเป็นชายหนุ่มมอม้าผู้ประสบความสำเร็จ
อยู่คอนโดหรูสองชั้นราคาสองร้อยล้านกว่าบาท
บ้านหลังใหญ่สุดของหมู่บ้านหรูราคาหลักเป็นร้อยล้าน
ขับเฟอรารี่สีแดงตามไลฟ์สไตล์คนหนุ่มผู้ร่ำรวย
ล่าสุดหนึ่งในดาราสาวที่โดนโยงคือ
น้องหยาดหยาดทิพย์ราชปานแล้วก็เมฆรามา
ผู้สื่อข่าวเนี่ยติดต่อไปยังหยาดทิพย์ราชปาน
เพื่อสอบถามประเด็นดังกล่าว อย่าตอบเพียงสั้นว่า
ยังไม่สะดวก พอดีพาลูกมาเรียน แล้วเมื่อถามว่า
เห็นข่าวหรือยัง หยาดตอบว่าช่วงนี้ไม่สะดวกสัมภาษณ์ ค่ะ
หยาดยังไม่ขอพูดอะไรนะคะค่ะ ปรากฏว่า
หลังจากนั้นปุ๊บชื่อของเมฆก็กลับมาเป็นที่ฮือฮาอีกครั้งหนึ่งฮะ
วันนี้ค่ะตั้งแต่เช้าเลยเมื่อเจ้าหน้าที่
ภายในสำนักงานปปงให้ข้อมูลว่า
ขนาดเนี้ยมันอยู่ตรงไหนคือตั้งอยู่ภายในศูนย์วิทย์เนี่ยของนายรามา
ทางปปงอายัดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ เรียบร้อยแล้วใน
หลังจากถูกมองว่าอาจจะเกี่ยวกับการโอนทรัพย์สินจากนาย
ส่วนการแจ้งข้อหาฟอกเงินฮะตอนนี้ก็ต้องอยู่ในการขั้นตอนของศาลก่อน
ขณะเดียวกันในโลกออนไลน์ก็มีการแชร์ภาพคอนโดหรู
ของหยาดทิพย์แล้วก็สามีเนี่ยโดยวิว
ติดแม่น้ำเจ้าพญาแล้วก็สะพานพระรามเก้านะฮะ
บรรยากาศโดยรวมดีภายในตกแต่งอย่างหรูหรา
แต่ก็ยังอยู่ได้ก็อยู่ได้ แต่ว่าไม่สามารถทำอะไรได้
กับทรัพย์สินนั้นอืม จน โอนย้ายไม่ได้

ไม่ได้ ไม่ได้เลย หายไม่ได้ ไม่ได้เลย ใช่ เรียกว่า freeze เงิน มี
ไว้ก่อน ในโซเชียลคือคุณหยาดโพสต์ล่าสุด
เอาละฮะล่าสุดสุดเลยเนี่ยนะ
หยาดจากข่าวต่างที่ออกมา
อยากขอความกรุณาอย่านำรูปลูก

และเขียนชี้นำเหมือนเราเป็นส่วนร่วมเพราะผลนั้นกระทบต่อครอบครัว คอนโดนี้ซื้อมาอย่างถูก
มีหลักฐานครบถ้วน หยาดกับคุณเมฆไม่เคยรู้จักกับอภิรักษ์โกธิมาก่อน
อันนี้มดดำเคยสัมภาษณ์เขาแล้วเขาก็ตอบอย่างนี้
ก่อนที่จะซื้อคอนโดเนี่ยจนวันที่เขาถูกดำเนินคดีเป็นข่าวออกมา
คอนโดนี้คุณเมฆซื้อแบบขายฝากผ่านในหน้า
มาก่อนที่อภิรักษ์จะถูกดำเนินคดีและเป็นข่าว
ซึ่งตอนที่ทำสัญญาขายฝากสามีหยาดไม่รู้ว่าคอนโดนี้ซื้อแล้วจะมีปัญหา
พอเวลาผ่านไปก็เห็นจากข่าวว่าเจ้าของเก่าถูกดำเนินคดี
แล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับคดีช่อโกง
ขอยืนยันว่าคุณเมฆไม่ได้เป็นนอมินีใดทั้งสิ้น
ขอมาชี้แจงตรงพื้นที่ตรงนี้นะคะ
คือปรากฏว่าคนเนี่ยก็เคยตั้งคำถามว่าคอนโดนี้
เขาก็ไปจับตามองตอนนั้นว่าเป็นคอนโดเก่าของอภิรักษ์
หยาดก็บอกว่าหยาดเคยมาสัมภาษณ์ในรายการมดดำเนี่ยแหละ
ว่าตัวเองเนี่ยไม่เคยรู้จักกับอภิรักษ์โกธิมาก่อน
ไปซื้อผ่านในหน้าอีกทีนึงอืม

แต่เขาบอกว่าอุ้ยคนเขาก็มองกลับมาโอ้โหมีเหรอวะ
ค่าคอนโดมูลค่าสองร้อยล้านกว่าบาท เขาขายกันร้อยล้านมี อืม

แต่บางคนก็บอกอ๋อตอนนั้นอภิรักษ์โกธิเนี่ยกำลังจะโดนยึดทรัพย์
เท่าไหร่ก็ขาย หรือเปล่า ค่ะ อืม อืม
แต่เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้ไปซื้อตรงกับอภิรักษ์โกธิ

แล้วก็ไม่ได้รู้จักกับอภิรักษ์อืม
นี่คือการยืนยันล่าสุดของหยาดทิพย์นะฮะ
ค่ะ อะก็ติดตามกันต่อไปกับมหากราบนี้

ไปกระทรวงหน้ากระทรวงเลยคมนาคมเลย

เงินสามหมื่นล้านนั้นน่ะคิดดูว่า
เงินล้านหนึ่งหนักกิโลหนึ่ง
ล้านมันหนักสามหมื่นกิโลนะ

ระวังนะถามคำถามเขาเดี๋ยวเขาไปตอบ
คุณชูวิทย์เวลามีใครถามคำถามเขามักจะไปตอบไงอ๋อเหรอก็เวลามีใคร

คุณชูวิทย์เล่นทุกวงการแล้วนะ
คือมันโยงใหญ่ไงคะ

มันก็เลยต้องตีแบบให้รอบอะไรอย่างเงี้ย
ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา